ดูเหตุการณ์นี้หน่อยเกิดขึ้นที่สมุทรปราการนะครับ
เด็กชายวัยห้าขวบคนหนึ่งน้องเป็นชาวเมียนมานะครับ
ก็เป็นลูกของคนงานที่ไปทำงานอยู่ที่ร้านเย็บผ้าใบ
ที่ร้านเนี่ยเขามีลิฟต์เป็นลิฟต์ไว้ขนของนะ

ปรากฏว่าน้องเนี่ยถูกลิฟต์หนีบนะฮะ
แล้วหนีบเข้าไปที่ศีรษะ
กระโหลกแตกเสียชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับ
มันไม่ใช่อุบัติเหตุตำรวจสอบไปสอบมาเนี่ย
มีคนงานคนหนึ่งยอมรับสารภาพ
ว่าตอนนั้นไม่เห็นว่าเด็กเนี่ยอยู่ในลิฟต์
แล้วศีรษะเนี่ยอยู่ใกล้ตัวลิฟต์ ค่ะ
ก็เลยไปชักเชือกดึงเชือกอะไรประมาณอย่างนี้
ลิฟต์หนีบศีรษะเด็กกระโหลกแตกเสียชีวิตเลยนะฮะ
นี่คือคุณพ่อคุณแม่ของน้องนะครับ
ร้องไห้แทบขาดใจครับทุกผู้ชมครับ
เด็กชายชาวเมียนมาวัยห้าขวบคนนี้

มีลิฟต์ส่งของหนีบหัวเด็กเสียชีวิต
ในร้านประกิจผ้าใบที่ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
นี่ฮะที่เกิดเหตุนะครับเป็นอาคารพาณิชย์สูงสี่ชั้นสองคูหา
ตอนที่ไปถึงเนี่ย เขาได้นำเด็กที่เสียชีวิต ซึ่งชื่อน้องบอลเนี่ยลงมาแล้ว
อยู่ข้างล่างแล้วอยู่บนรถเข็นผู้ป่วยของมูลนิธินะ
แต่สภาพบาดแผลคือมีแผลฉีกขาดที่แก้มข้างซ้ายหน้าผากก็มีรอยถูกหนีบ
กระโหลกด้านหลังข้างขวาเนี่ยแตกเลยนะครับแล้วก็มีเลือดออกเต็มไปหมด
ส่วนที่เกิดเหตุเนี่ยมันอยู่ชั้นสี่ เป็นชั้นบนสุดของอาคาร
ที่อาคารจะมีลิฟต์ขนาดหนึ่งเมตรคูณหนึ่งเมตรนะฮะซึ่งลิฟต์เนี่ยค้างอยู่ที่ชั้นนี้นี่แหละ
ที่ชั้นสี่ ลิฟต์เป็นลิฟต์ไม่มีประตูนะครับเขาทำเอาไว้เพื่อขนของ
จะมีเชือกเนี่ยเป็นตัวสวิตช์นะเอาไว้คอยสาวเพื่อให้สวิตช์เนี่ย
มันทำงานแล้วมันจะขึ้นมันจะลง เนี่ยแล้วตรงกลางทางเข้าออกลิฟต์เนี่ยจะมีรอยเลือดเนี่ยอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับพื้นด้านนอกด้วยนะฮะคือเลือดเนี่ยจากชั้นสี่ที่ลิฟต์ค้างอยู่เนี่ยมันหลดหยดลงมาถึง
จากการทดลองดูการเคลื่อนตัวของลิฟต์นะครับเมื่อไปจอดแต่ละชั้น
จะมีช่องว่างเหลืออยู่ มันเป็นช่องว่างของแต่ละชั้นที่เหลืออยู่กับตัวลิฟต์เนี่ย
มันพอสำหรับหัวของเด็กเด็กตัวเล็กเนี่ยที่จะยื่นจะสอดเข้าไปได้
ค่ะ เขายื่นของออกไปเขาจะไปมองเลยเขาไม่รู้ ตอนตอนที่ตอนที่เขาดึงเสาเสายกของไปทางนู้นน่ะเหรอครับ หรือว่าหรือว่าอยู่ตรงนี้ด้วยครับ ครับ ผมกลับมาแล้วครับ ผมกลับมาแล้ว เรากลับมาก็คือตอนที่น้องเขาดึงเราอยู่ในลิฟต์ถูกไหม

เจ้าหน้าที่ได้สอบถามในเสาศรีสานอกอายุ สี่สิบเอ็ด ปีเป็นคนงานของร้านทำผ้าใบนะครับ
อันนี้คือเรื่องของลิฟต์นะครับ คนงานของร้านทำผ้าใบที่ชื่อในเสาเนี่ยเขาอยู่ในเหตุการณ์ นะฮะ ค่ะ

เขาพาไปดูแล้วเขาบอกว่านี่ตอนเกิดเหตุเนี่ยเขาขนลังกระดาษนะขนเข้าลิฟต์แล้วก็ขนขึ้นมาชั้นสี่
มีน้องบอลที่เสียชีวิตตามขึ้นมาด้วยนะเป็นลูกของคนงานด้วยกันนะเป็นชาวเมียนมา
น้องบอลเนี่ยพอขนของมาถึงชั้นสี่เนี่ยตอนขนของออกจากลิฟต์
ในเสาบอกว่าน้องบอลไม่ได้ออกมาจากลิฟต์เล่นอยู่ในลิฟต์นะเพื่อจะรอลงไปข้างล่าง
แล้วอยู่ดีเนี่ยตอนเขาขนของเขาได้ยินเสียงเด็กร้อง
พอหันไปดูเอ้าลิฟต์หนีบหัวเด็ก แล้วในมือของเด็กเนี่ยกำเชือกอยู่ ค่ะ
ก็เลยคาดว่าน้องบอลเนี่ยตอนนั้นคงจะไปกระตุกเชือก
พอกระตุกครั้งแรกเนี่ยตัวลิฟต์มันก็เคลื่อนลง
จังหวะนั้นเนี่ยหัวของเด็กเนี่ยอาจจะยื่นออกมา
เด็กอาจจะตกใจเห็นลิฟต์มันเคลื่อนลง ก็เลยกระตุกเชือกอีกครั้งหนึ่ง
พอกระตุกอีกครั้งหนึ่งลิฟต์มันก็เคลื่อนขึ้น
มันก็เลยหนีบหัวเด็กตอนนั้นเขาบอกเขาตกใจมาก
เขาก็รีบดึงเชือกลิฟต์ให้เคลื่อนตัวลงแล้วก็เอาร่างเด็กเนี่ยออกมา
ตะโกนเรียกพ่อแม่ให้มาดูจะพากันส่งโรงพยาบาล

จะเอาของออกอันนี้ลิฟต์ไม่ทำงานแล้วนะ
เขาก็ไปหยิบเขาก็ไปจับเชือกดึงเชือก
ดึงแล้วเขาก็นอนเล่นของเขาลิฟต์มันก็ทำงานทีนี้
คือเชือกตรงนั้นมันเพื่อให้ลิฟต์ทำงานใช่ไหม
ครับดึงอยู่ชั้นไหนมันก็ทำงานครับ
แล้วตอนสภาพที่น้องเขาอยู่ครั้งแรกเนี่ยหัวน้องเขาค้ำอยู่ยังไง
ครับพอผมหันไป เขาดึงเชือกอยู่เนอะ

ครับกำเชือกอยู่ไม่เพราะมันหนีบอะ
อันนี้มือมือเนี่ยผมไม่ได้มองแล้วแหละผมมองแต่ว่ามันหนีบแล้ว
มันหนีบจากข้างล่างขึ้นข้างบนหรือว่าข้างบนลงล่าง
หนีบข้างล่างขึ้นบนครับเพราะว่ามันจะเหลือรูรูแค่เนี้ย

นี่ในสาวเขาเล่าให้เราฟังอย่างนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ
แต่ตำรวจฟังแล้วบอกไม่ปักใจเชื่อ
เลยนำตัวในเสาเนี่ยไปสอบปากคำอย่างละเอียดนะฮะ
นำตัวเจ้าของอาคารเนี่ยไปสอบสวนด้วย
แม่ของเด็กเพื่อนร่วมงานด้วยนะ
เพราะว่าสงสัยเรื่องกลไกของลิฟต์
คือมันก็ขึ้นลงช้าอยู่นะมันหนีบหัวเด็กจนเสียชีวิตได้ยังไง
สุดท้ายเนี่ยคือทางเจ้าของเขาให้ข้อมูลนะครับ
บอกว่าปกติเนี่ยลิฟต์ตัวนี้ใช้ขนของเท่านั้น

คุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราที่ไปตามเรื่องนี้บอกว่าสุดท้ายเนี่ย

ชุดสืบสวนเนี่ยลงพื้นที่มาตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่ง
ไล่กล้องวงจรปิดของทางร้านด้วย
มีคลิปกล้องวงจรปิดอยู่ที่ชั้นสี่นะ

แต่มันมองไม่เห็นตอนที่ลิฟต์ไปหนีบหัวเด็กอะ นะ ค่ะ

แต่ไม่เห็นช่วงลิฟต์ขึ้นลงแล้วก็เด็กอยู่ด้านใน

ภูมิกับการสพมสมุทรปราการบอกว่า
หลังจากที่สอบปากคำอย่างละเอียด

เป็นคนกระตุกเชือกดึงเชือกเอง
อืม ที่อ้างว่าเด็กไม่ได้ออกมาจากลิฟต์ตอนขนของแล้วเด็ก
ไปกระตุกเชือกจนลิฟต์เนี่ยหนีบหัวเสียชีวิตเนี่ย
เขาบอกเขาเป็นคนดึงเชือกเองเมื่อกี้บอกเชือกยังค้างในมือเด็กใช่ไหม
อืมในเสาบอกว่าพอขึ้นไปชั้นสี่เนี่ย
เพื่อจะขนของออกเนี่ยตอนนั้นน้องบอลยังอยู่ในลิฟต์
แล้วเขาเนี่ยได้สาวเชือกนะ เชือกเนี่ยมันที่สาวแล้วขึ้นลงเนี่ย
เขาสาวไม่สุดทำให้ตัวพื้นลิฟต์ มันไม่เสมอกับพื้นชั้นสี่
มันมีช่องว่างเหลืออยู่ ทีนี้พอเขาออกไปนอกลิฟต์เนี่ย
น้องบอลยังอยู่ในลิฟต์พอจะเข้าลิฟต์เขาก็สาวเชือกเลย
เพื่อจะลงข้างล่างกระตุกปึ้งเพื่อลงข้างล่าง
โดยไม่ทันสังเกตว่าน้องบอลที่นั่งอยู่ในลิฟต์เนี่ยอยู่ตรงไหนอยู่ท่าไหนอะไรยังไง
จังหวะนั้นเนี่ยเด็กนั่งอยู่แล้วหัวอยู่ตรงช่องว่าง
ระหว่างตัวพื้นกับตัวลิฟต์พอดี พอเขาสาวเชือกปึ้ง ค่ะ
ลิฟต์มันก็หนีบศีรษะเด็กกระโหลกด้านขวานี่แตกเลยนะฮะ
เลือดเลิศนี่ออกเต็มไปหมด สุดท้ายยอมรับสารภาพนะครับ
ว่าเป็นคนกระตุกเชือกเองนะครับเราได้คุยกับแม่ของน้องนะครับ
แม่บอกว่าตอนนั้นทำงานอยู่ข้างล่างลูกชายเนี่ยปกติคือก็วิ่งเล่นอะ
ตามภาษาเด็กห้าขวบอะวิ่งเล่นอยู่เนี่ยแถวนี้นี่แหละ
สักพักเดียวเพื่อนร่วมงานวิ่งมาบอกบอกลูกชายถูกลิฟต์หนีบให้ไปดูหน่อย
แต่พอไปถึงเนี่ยลูกไม่หายใจแล้วเลือดออกเต็มไปหมดตกใจมาก
ตอนนั้นอุ้มลูกทั้งที่ตัวเปื้อนเลือดเนี่ยหาคนช่วย
สุดท้ายเนี่ยไม่ทัน ส่วนพ่อของน้องบอกว่าเสียใจมาก
คือถ้าเหตุการณ์ครั้งนี้มันไม่ใช่อุบัติเหตุ
แต่เกิดจากความประมาทความผิดพลาดหรือจะความตั้งใจ
ของคนที่ทำให้ลูกตายเนี่ยพ่อบอกพ่อรับไม่ได้ ค่ะ

หนูอุ้มเขาแล้วว่า พูดแล้วมันไม่ได้แล้ว อันนั้นแหละ เลิกออกมาป่าเตะเลย ไม่พูดแล้ว ไม่พูดแล้วหนูเรียกไปยังไงไปยังไงไม่พูดแล้ว
ตกใจ เสียใจด้วย
นี้ให้ไปฝึกดีนะครับ

บอกว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยตอนนั้นเขาอยู่ข้างล่างกัน

มันมีเสียงน้ำไหลลงมาจากลิฟต์ขนของ

พอไปดูกันทีแรกคิดว่าน้ำรั่วเอาเลือด

นี่ฮะแล้วเห็นในเสาเนี่ย
ยืนอยู่ใกล้เด็กบนชั้นสี่อะ
ไม่ได้ว่าวิ่งลงมาตามหาคนช่วยอะไรอย่างที่กล่าวอ้างตั้งแต่แรก
เค้นไปเค้นมายอมรับสารภาพว่าไม่ได้ดูเด็กให้ดี
อยู่ด้านในลิฟต์เนี่ยเป็นยังไงกระตุกเชือก
เพื่อจะลงนี่ฮะลิฟต์หนีบหัวเด็กเสียชีวิต
ตำรวจแจ้งข้อหาในเสาคือกระทำการโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับ
ล่าสุดเมื่อช่วงค่ำเนี่ยคุมตัวในเสาออกมาสอบปากคำเพิ่มเติม

เจ้าตัวสีหน้าก็เคร่งเครียดเลยไม่ได้บอกอะไรเพิ่มเติมนะครับ
แต่ว่านายจ้างมายื่นประกันตัวออกไป
ยื่นประกันตัวให้ในระหว่างการดำเนินคดี

บอกเด็กนี่ยังมือยังกำเชือกอยู่เลย